คุณผู้ชมครับกรณีที่ชาวบ้านที่สมุทรปราการเขาไปซื้อขนมจีบจากแม่ค้าเร่ไปทานกันนะฮะ
มีคนท้องร่วงอย่างหนักกว่า ยี่สิบ คนแล้วหนึ่งคนอาการหนักมากถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับ
ในวันนี้สาธารณสุขจังหวัดมีการติดตามตัวแม่ค้าเร่คนนี้มาได้แล้วแล้วก็ขอเก็บตัวอย่างขนมจีบไปตรวจว่ามีสารปนเปื้อนหรือไม่
ในส่วนของแม่ค้าเองก็บอกว่าเสียใจนะครับที่ทำให้มีคนเสียชีวิตแต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและยืนยันว่าไม่ได้เอามือไปสัมผัสขนมด้วย
รวมทั้งจะมีการตามตัวไปถึงแม่ค้าที่ส่งขนมมาให้เขาขายด้วยไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
นางสาวมิ้นวัย ยี่สิบเก้า ปีแม่ค้าขายขนมจีบเผยภายหลังเข้าพบเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดว่าเธอไปรับซื้อขนมจีบจากร้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนจะไปตระเวนขายตามสถานที่ต่างๆรวมไปถึงในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยไปรับขนมจีบมาขายตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจำนวน สิบห้า กล่องที่ถูกแพ็คอย่างดี และในวันนั้นขายหมดก่อนเที่ยงวัน
ยืนยันว่าไม่เคยมีของเหลือตกค้างและที่ผ่านมาไม่เคยเจอปัญหาลักษณะนี้มาก่อน
อยากขอโทษทุกคนเพราะไม่ได้เจตนาที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
และอยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบให้กระจ่างเพราะไม่อยากตกเป็นจำเลยสังคม
ไม่เคยค้างพี่รับมาสดๆแล้วก็ขาย ไปรับตอนไหน รับตอนหกโมงครึ่งค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางธนูช้างผู้พงางามอายุ หกสิบหก ปี แม่ของนางสาวอรุณีอ้นเจริญอายุ สามสิบแปด ปี ลูกสาวของผู้เสียชีวิต
หลังจากบ่ายวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแม่ได้ซื้อขนมจีบมากินที่บ้านโดยแบ่งให้พ่อและลูกหลานกินรวมกันหกคน
ตกดึกทุกคนที่กินขนมจีบเริ่มมีอาการถ่ายท้องตลอดเวลา
รุ่งเช้าวันที่ แปด พฤษภาคมไปโรงพยาบาล แพทย์ฉีดยาและให้พักดูอาการประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
ระบุสาเหตุเกิดจากอาหารเป็นพิษก่อนอนุญาตให้กลับมาพักที่บ้านได้
พร้อมย้ำว่าห้ามกินยาหยุดถ่ายให้ถ่ายออกมาให้หมดเชื้อจะได้หมดไป
หลังกลับมาที่บ้านอาการทุเลาลงเล็กน้อยแต่ยังถ่ายเหลวตลอดเวลา
แม่ต้องใส่ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่
กระทั่งอีกวันอาการไม่ดีขึ้นลูกสาวมาพบว่าแม่ของเธอฟุบหมดสติ
จึงรีบโทรแจ้งกู้ชีพให้มารับจนแพทย์แจ้งว่าแม่เสียชีวิต
เนื่องจากหัวใจล้มเหลวขณะที่นายประเสริฐอ้นเจริญอายุเจ็ดสิบสามปี
พ่อของเธอก็ป่วยด้วยอาการเดียวกันและขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
อกจากนี้เพื่อนบ้านที่ซื้อขนมจีบจากแม่ค้ารายนี้ไปก็มีอาการถ่ายท้องเหมือนกัน
ซึ่งเพื่อนบ้านยืนยันว่าวันนั้นมีแม่ค้าเจ้านี้เจ้าเดียว
ที่เข้ามาขายของในซอยบ่อผักก่อนจะนำขนมจีบและน้ำจิ้มที่กินไม่หมด
ให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่ามีสารอันตรายเจือปนหรือไม่
ปวดท้องไปปวดในท้องแล้วก็ถ่ายท้องโดยที่ไม่รู้ตัวมันไหลออกมาเอง
หลานก็สองสามลูกเหมือนกันแต่ว่าเขาแข็งแรงแต่ยายธาตุอ่อนแล้วก็มีพ่อ พ่อก็จะกินเยอะหกลูกหรอมั้ง แกมีอาการไหม ตอนนี้พ่อนอนอยู่โรงพยาบาลยังไม่ได้ออก
ถ้าเป็นแค่บ้านเราเราก็ว่าเป็นจากอาหารบ้านเรา
แต่ทีนี้พอถามข่าวข้างบ้าน
ทุกคนที่ซื้อขนมจีบมาเป็นหมดทุกคน
มีน้องคนนึงบ้านเขามีตังค์หน่อย

เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปตรวจแล้วเขาก็บอกว่ามีสารมีสารร้ายแรงอยู่ในน้ำจิ้ม
เราก็เข้าใจว่าเขาตกใจก็ให้เขาทบทวนตัวเองก่อน
ว่ารับยังไงมายังไงค้างบ้างไหม
ทบทวนก่อนแล้วค่อยจะตอบออกมา
ด้านแม่ค้าขายส่งบอกว่าทำขนมจีบไก่ขายมา สองถึงสาม ปีแล้ว
โดยแม่ค้าคนดังกล่าวมารับซื้อไปขายต่อเป็นประจำ ครั้งล่าสุดทำส่ง
เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมารอบ หกโมงเช้าจำนวน สิบ กล่องและรอบ แปดโมงเช้าอีก ห้า กล่อง
หลังจากนั้นวันที่เจ็ดและวันที่แปดหยุดร้าน

และมาทำขนมจีบส่งอีกครั้งในวันเสาร์ที่เก้าพฤษภาคม
ส่วนน้ำจิ้มเป็นสูตรของเธอที่ใช้ส่วนผสม

ยืนยันขนมจีบเธอไม่มีสารกันบูด
ทั้งตัวขนมจีบและน้ำจิ้ม
แต่อันนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูด

เนี่ยเราทำแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ห่อ
ห่อหมักห่อวันต่อวัน
แล้วพอลาตีสามครึ่งตีสี่แล้วก็ออกมา

นึ่งเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็สัดใส่กอง

เราทำตอนเย็นน้ำจิ้มกันนะ

เราไม่คิดยังไงเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่งั้นก็ตายกันหมดแล้วสิในหมู่บ้านเนี่ย

เข้าเก็บตัวอย่างน้ำจิ้มขนมจีบที่ปรุงเสร็จแล้วและส่วนผสมต่างๆที่ผสมอยู่ในน้ำจิ้ม
รวมทั้งวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบในการทำขนมจีบ
ภายในบ้านแม่ค้าที่ทำขนมจีบขายส่ง
เพื่อนำไปตรวจสอบหาสาเหตุ
และข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน